คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้อยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ในการใช้รถใช้ถนนค่ะ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบหกปี
ขี่รถจักรยานมาอยู่ที่เกาะกลางถนนจุดกลับรถนะนะ
กำลังจะข้ามถนนมายังอีกฝั่งระหว่างที่ข้ามมาถึงสักกลางถนนได้นะคะ
เดี๋ยวดูจังหวะที่รถกระบะมาทางตรงนะคะ นี่ มุมบนข้างบนคุณผู้ชม โอ้โห ค่ะ
ชนอย่างจังเป็นกล้องจุดแรกที่เขาจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งหลังจากที่เธอถูกชนไปแล้ว
ทั้งรถทั้งคนร่างกระเด็นออกมา คุณผู้ชม
อันนี้เป็นกล้องอีกมุมที่จับได้นะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้เธอเสียชีวิต
ค่ะทันทีในจุดเกิดเหตุค่ะ คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบางกรวย
ไซน้อยพื้นที่หมู่สิบตำบลไซน้อยอำเภอไซน้อย
จังหวัดนนทบุรีค่ะหลังเกิดเหตุกู้ภัย
มูลนิธิร่วมกับตันยูตำรวจเดินทางไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ฝั่งขาออกอำเภอบางไซน้อย
พบร่างของนางชาดาธานธันวาพักดีอายุหกสิบหกปี
เธอเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยนะคะสภาพศพมีเลือดออกที่ศีรษะ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่
มีรอยชนอยู่ที่ด้านซ้ายด้วยห่างออกไปเจอรถกระบะ
โตโยต้าไฮลักษ์สีน้ำตาลทะเบียนต่อเต่าถอถุง
เก้าศูนย์สามศูนย์ กรุงเทพจอดอยู่ข้างทาง
มีนายวัชราวิทย์แก้วแกมศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนขับ
แล้วก็ยืนรอตำรวจอยู่ด้วยคนขับรถกระบะเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็ขับรถมาตามถนนมุ่งหน้าไปบางบัวทองจะไปตลาด
จะไปที่คลองเจ๊กนะคะถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่องกลับรถ
เห็นรถจักรยานเนี่ยขี่ตัดหน้าแล้วแต่ว่าเบรกไม่อยู่
ก็เลยชนเข้าอย่างจังตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เก็บภาพต่างนะคะทั้งกล่องวงจรปิดทั้งหลักฐานต่าง
นำไปเป็นหลักฐานพยานและจะนำตัวนายวัชรวิทย์ไปสอบสวนอีกครั้ง
แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็มอบให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ